ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการชุมนุมทางการเมือง
ที่เมื่อวานมีการออกหมายจับนะครับคนที่จุดไฟเผา
ป้ายพระบรมชายาลักษณ์เรียบร้อยแล้วแล้วก็ตามจับกลุ่มได้แล้ว
แต่ทีนี้ครับทีมข่าวของเราที่ต่างจังหวัด
ที่ต่างจังหวัดได้รับผลกระทบหรือเปล่า
เขาก็เปิดเผยออกมาบอกว่าพอได้ข่าวออกมานะมันเริ่มกังวลคุณ
มันกังวลกับอนาคตในการทำงาน
คือถามว่าจำนวนออเดอร์ลดลงอย่างน่าใจหายไหม
ไม่ได้ถือว่ามากมายนะครับแต่ทีนี้เขาก็กังวลอยู่
ว่ากลัวว่าในอนาคตเรื่องของสถานการณ์ที่มีการโจมตี

คือถ้ากระแสแบนหมีชมพูออกยังรุนแรงขยายวงกว้างมากขึ้น
ก็ต้องหันไปขับส่งอาหารให้กับแบรนด์อื่นค่ายอื่น

มีอีก สีส้มอะไรก็ได้นะฮะ สีส้ม
ถ้าเกิดว่าไปค่ายอื่นมันก็ต้องซื้อแบบพวกยูนิฟอร์มใหม่

คือเป็นค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นค่าที่ไปสมัครทำอะไรกับเขาด้วย
นะฮะ แต่ทีนี้ส่วนใหญ่นะคุณไรเดอร์แต่ละคนแต่ละคนเนี่ย ใช่ค่ะ
เขารับหลายค่ายอยู่แล้วหลายแบรนด์อยู่แล้วนะฮะ
ฟังเขาหน่อยว่าเขาจะต้องแก้ปัญหาอย่างไร
แล้วก็หาเงินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องคนในครอบครัวอย่างไรนะครับ
แล้วถ้าหลังจากนี้เนี่ยกระแสแบนรุนแรงขึ้นจนเราไม่มีงานเนี่ย
เราเตรียมแผนไว้หรือยังว่าเราจะย้ายไปยี่ห้ออื่นไหม
ถ้ามันเป็นจริงนะครับมันก็ต้องย้ายนะครับ
อยากจะฝากถึง เกี่ยวกับพวกลูกค้านะครับ
กับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้เลย

เราไม่ได้อะไรกับอะไรเกี่ยวกับการเมืองอะไรเลย
ครับผม
ในกรุงเทพอาจจะกระทบหนักหน่อย